สลาวุธมาสุกนะครับอดีตมิดฟิลด์ทีมชาติไทย

ด้วยการเปลี่ยนชื่อเป็นภูนศักดิ์มาสุก

แล้วก็ประเดิมยิงประตูให้กับต้นสังกัดใหม่ในเกมอุ่นเครื่องที่ถล่มลำพูนวอริเออร์ไป สิบสองต่อ สอง
หนุ่ยในชื่อใหม่ก็คือภูนศักดิ์มาสุขเผยว่าได้เปลี่ยนชื่อเมื่อสามเดือนที่แล้ว
เนื่องจากคุณแม่อยากให้เปลี่ยนเพราะเมื่อต้นปีเจอกับเหตุการณ์ที่ไม่ค่อยดี
ส่วนสาเหตุที่เปลี่ยนชื่อเป็นพูนศักดิ์นะครับเนื่องจากเป็นชื่อเดียวกับคุณพ่อพูนศักดิ์ที่สะกดด้วยนอหนู
หนุ่ยจึงตัดสินใจใช้ชื่อเดียวกันแต่ว่าสะกดต่างกันนะครับใช้ลอลิงสะกดก็เพื่อเป็นการระลึกถึงคุณพ่ออยู่เสมอเวลาเล่นฟุตบอล
หมายก็คือพาเจแอลเชียงใหม่เลื่อนชั้นเพื่อโอกาสกลับไปติดทีมชาติไทยอีกครั้งหนึ่ง
นะครับ ในวัยใกล้ๆสามสิบนะครับก็ยังมีโอกาสอยู่นะครับสำหรับสราวุธหรือว่าชื่อใหม่นะครับพูนศักดิ์มาสุขครับ